ดิฉันมีมานำเสนออีกหนึ่งท่านค่ะเป็นพระเอกน้องใหม่โอ้โหหล่อเหมือนกันคนนี้
น้องโอ๊ตชาคริสนะคะจากละครดังหงฟ้า
เขาก็เป็นสายมูเขาก็มีของขลังเหมือนกัน
ที่สำคัญมูจนได้เล่นละครน่ะ
นี่น้องโอ๊ตเนี่ยกับน้องการเนี่ยเขาเป็นสายมูทั้งคู่เลยคุณผู้ชมนะคะ
ต้องบอกว่าน้องโอชาคริสเนี่ยเป็นพระเอกดาวรุ่งอนาคตไกลค่ะ

จำได้ไหมคะเรตติ้งเกือบเจ็ดนะเยอะมากนะคะ
ตอนนี้น้องมีผลงานให้แฟนได้ติดตามนะคะ

ค่ะคือน้องโอ๊ตเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ปังแบบนี้เพราะว่าผมนี่มีความศรัทธามาจากพลังมูทั้งนั้น
นี่นี่น้องโอ๊ตได้ดูท่าไหว้เข้ามาเนอะ

เริ่มต้นนะคะมาจากคนรอบข้างชวนเข้าวงการมูค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะน้องโอ๊ตเดินทางไปที่ถ้ำนาคาค่ะ

ค่ะว่าผมเนี่ยอยากได้ละครเรื่องใหม่
ที่เป็นพระเอกละครล้างข่าวแบบเต็มตัวบ้างค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากขอเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นคุณผู้ชม

มีละครติดต่อเข้ามาทันที

มันเป็นความเชื่อเราไปไหว้ถ้ำมาเราได้แคนสองแผ่นดินเลยอะ
แถมเป็นพระเอกละครหลังข่าวตามที่ขอด้วย

ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่น้ำโขงด้วย

ท้ายสุดไปขอปุ๊บได้ปั๊บเอ้า
มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอฟังเสียงหน่อยค่ะ
ได้งานชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งเราก็เลยไปขอแล้วก็

ถือแล้วอะท่านจะให้เราก็ไปตอนขึ้นไปก็เดินขึ้นไปขอข้างบนเลยนะ
ทำพิธีอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบพูดในใจเราก็บอกว่าเออ
เรื่องหน้าก็ขอเป็นพระเอกเต็มตัวขอให้ได้เรื่องที่แบบ
ทำให้เราแบบขยิบไปอีกขั้นหนึ่งของเราอีกวันหนึ่งไปถ่ายละคร
กับน้องการนี่แหละ แล้วก็ช่องโทรมาบอกว่าน้องโอ๊ต ได้ละครแล้วนะ
เป็น เรื่องแคนสองแผ่นดินต่อจากเรื่องนี้เลย
เราเพิ่งขอมาเมื่อวานนี่วันนี้วันนี้โทรมาแล้วเหรอเราคือแบบคือแบบขนลุกนะ
เพราะว่าคือพอมันจังหวะเหตุการณ์มันพอดีกัน
มันก็เลยรู้สึกว่าเออหรือว่าเป็นเพราะว่าที่เราไปขอท่าน

กริ้งสมัยนี้โทรศัพท์ยังมีกริ้งอยู่เหรอ
ย้อนไปไกลเลยนะยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์เลยนะแม่
น้องโอ๊ตเขาชวนฉันไปมูแล้วแหละ

ไปด้วยนะ ชวนบ้างนะแม่นะ
ขอเลขแย่งฉันนะสิ